คุณผู้ชมมาเติมบุญกันต่อดีกว่านะคะ
กับนักแสดงสาวคนนี้นะคะคุณแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะก็ลัดฟ้าไปทำบุญเมืองนงเมืองนอกเลยอะ

ต้องมีสาวสวยคนนี้แพนเค้กกับแฟนของเขาพี่หมี

ชอบควงคู่กันไปทำบุญด้วยกันประจำเลยอะ

ล่าสุดเนี่ยค่ะตามภาพเลยบินข้ามทวีปไปไกลถึงอัมสเตอร์ดัมค่ะ
ประเทศเนเทอร์แลนด์ค่ะ ถือว่าเป็นการไปเยือนวัดพุทธวิหาร

นี้นะคะแพนเค้กเผยว่าไปร่วมพิธีงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตค่ะ
ขอแซวนิดนึงนะคะว่าไปทำบุญไกลถึงนู่นนะคะมีขอพรพิเศษอะไรหรือเปล่า

เรื่องลงเรื่องลูกเรื่องทายงทายาทเนี่ยเพราะว่าหลายคนลุ้นอยู่ค่ะ
เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าตกลงกับพี่หมีแล้วนะคะว่าช่วงนี้ต่างคนต่างทำงานกันก่อนไม่ได้กำหนดว่าเป็นเมื่อไหร่ค่ะ
เรื่องปรึกษาหมอเนี่ยเพื่อฝากไข่ก็น่าสนใจอยู่
ส่วนตัวตอนนี้ยังมั่นใจในเรื่องสุขภาพเพราะออกกำลังกายกันตลอดเลยล่ะค่ะ

ทุกที่ไหว้พระทุกที่อะไรอย่างนี้ค่ะไหว้พระเราก็จะขอพรกันค่ะเต็มเหนียว

จริงก็เรื่องสุขภาพเนาะเรื่องสุขภาพเรื่องงานอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเออขอก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเรายังมีงานที่เรายังรับผิดชอบอยู่อะไรอย่างนี้
เป็นช่วงเวลาของของการทำงานเราคุยกันแล้วก็คือเขาเข้าใจตรงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
หมีเองก็ทำงานด้วยแล้วก็แบบสนุกอยากเดินทางอยากทำอะไรอย่างนี้
ก็เลยคิดว่าณตอนนี้ก็รับผิดชอบหน้าที่ของเรากันไปก่อน

ให้เราแบบรับผิดชอบงานเราในช่วงเวลาตรงนี้ให้เรียบร้อย
เรายังโอเคเนอะแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพไม่ทำอะไรให้มันแบบโอเวอร์จนเกินไป
เก็บไข่หรืออะไรอย่างนี้เนาะก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ต้องหาข้อมูลแล้วก็รีบรีบในขั้นต่อไปค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เรา เจอคู่รักทางไกลคุณนัทณัฐรัตน์หมอ
ค่ะ กับ แฟนสาวชาวเกาหลี 안녕하세요 คาซามิดา หลายคนก็ ค่ะ เซเซเซเอาคนละ ร้านปะคนละร้านอันนี้ร้านญี่ปุ่น เอาฉันไปผิด ร้านไป ผิดร้านไป ผิดร้านเชอรี่ เอ อ ไม่ต้อง 안녕하세요 คาซามิดานะคะ คือตอนนี้หลายคนเป็นห่วงค่ะ อย่างที่เราติดตามข่าว เกาหลีน้ำท่วมหนักมาก ค่ะ เป็น ห่วงวัน หวาน ใจจะแย่หรือเปล่า นะคะ งานนี้หนุ่มนัทนะคะ เผยว่าแฟน ว่า เออใช่ ใช่ โอ้น่าเป็นห่วงจริงค่ะ
สาวเขาไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับเหตุน้ำท่วมหรอกนะคะ
เคล็ดลับดูแลความสัมพันธ์ทางไกลนั้น
เจ้าตัวยอมรับเลยค่ะยังไงรู้ไหมคะง่ายนิดเดียว

สมมุติ if you have a boyfriend girlfriend.

ได้แค่แฟนเราคนเดียวอย่าไปกดผู้หญิงคนอื่น
เป็นจังไดล่ะว่าวอังกฤษ dead dead ก็คือตายเลยค่ะ

เขาบอกว่าคนที่แบบคบกันระยะไกล
บางทีเหมือนด้วยความที่เวลาเจอกันมันน้อย
พอเจอกันทั้งคู่ก็เลยจะแบบค่อนข้างดีกันมาก

ผมก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะมีส่วนช่วยได้
วีดีโอคอลไปเขาก็ใส่ชุดนอนอยู่บ้านนะฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็บอกทำอะไรบอกว่าจะอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย

ใครใส่ชุดว่ายน้ำก็อย่าไปแบบอย่าไปอะไรอย่างนี้
เห็นแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างนี้แอบเซฟไว้

แต่เราก็คิดว่าเราก็ควรจะทำให้เขาสบายใจ

จำไว้เด้อ จำไว้เด้อ เจ้าจำได้บ่ จำแล้ว
เจ้ามีผู้บ่าวนั้นอย่าไปกดไลค์กด love เพิ่น ได้อยู่แต่อย่าบอกเพิ่น ดี เอ็ม ได้บอก ดี เอ็ม ได้บอก